เพราะฉะนั้นนอกจากคดี

ข่าวสารเรื่องอื่นเรามีให้ติดตามเหมือนกัน

คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ดาราสาวชื่อดังสังคมให้ความสนใจ

ไม่ใช่แค่เรื่องแค่ว่าดาราคนนึงไปตกเรือแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
แต่สังคมเนี่ยช่วยกันตรวจสอบเพราะต้องการหาความจริง

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้กับดาราสาวคนนี้

นี่เหลืออีกสองวันจะถึงพิธีชาปนกิจศพคุณแตงโมนะฮะ

เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าเอาตกลงจากอุบัติเหตุหรือจะฆาตกรรม
คือมันยังมีความไม่ชัดเจนอยู่ในหลายเรื่อง
แม้กระทั่งผลนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียด
ก็ยังไม่ออกมา

ผู้คนเนี่ยโดยเฉพาะสังคมออนไลน์พยายามช่วยกันหาช่วยกันดูภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วทางดูซูมดูกันอย่างละเอียด
เพราะอยากจะรู้อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าคนบนเรือห้าคนบอกว่าคุณตังโมไปปัสสาวะ

คุณแตงโมถึงตกเรือแล้วก็ไปเจอศพลอยน้ำมาเนี่ย

ท่านผู้ชมครับวันนี้ไทยรัฐทีวี
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
จากบริษัทคลังสินค้าเอกชนแห่งหนึ่ง
อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ

คืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ช่วงแรกก่อน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที

น่าจะตกเรือประมาณยี่สิบสองนาฬิกากว่า
จะเห็นเรือสปีดโบ๊ทลำนี้
เรือของคุณปอตนุพัฒน์เนี่ยแล่นผ่านไป

ในเวลายี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที

นี่เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเนี่ยช่วงนี้แหละ
ประมาณยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีไปถึงสามสิบสี่นาทีเนี่ย

ตอนยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีเนี่ยนี่ฮะ เรือแล่นมาทางฝั่งบริษัทแล้วนะ

อันนี้แล่นกลับมาคาดว่าจะเป็นช่วงที่
อาจจะไปสะพานพระรามแปดไปถ่ายรูป

ตรงนี้ แล่นไปตามปกติ
ดูก็ไม่ได้เร็วอะไรมากนัก

ทีมข่าวของเราลองพยายามเข้าไปดูแบบ

จะเห็นมีคนในเรือสองคนเหมือนกับ

ขณะมุ่งหน้าไปสะพานพระรามแปด
ตำรวจบอกว่าเวลาประมาณ
นาฬิกาสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่นาทีประมาณนี้

แล้วเรา ท่านผู้ชมลองช่วยกันดูกันแล้วกันนะ

เหมือนกับมีคนในเรือสองคนยืนอยู่หัวเรือหรือเปล่า
ถ้าตกจะตกช่วงนี้หรือเปล่า
มันเป็นช่วงกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ตรงข้ามการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยอะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะอยู่แถวนี้

เพราะเมื่อเรือผ่านจุดนี้ไปไม่กี่นาทีเนี่ย
ไปหยุดหยุดแล้ววนเรือกลับมา

ลักษณะเหมือนกับค้นหาอะไรบางอย่าง
ซึ่งตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่ที่บอกกับเราเนี่ย
บอกว่า เรือลำนี้เนี่ย มีอยู่ช่วงนึง
ที่ข้อมูลระบุเอาไว้เนี่ยลักษณะวนเนี่ย

กล้องวงจรปิดเวลาอาจจะไม่ค่อยตรงกัน
ท่าเรือบริษัทเอกชนอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะ

นี่ยังไม่มีกล้องไหนภาพไหน
ที่เราจะเห็นชัดๆว่า คุณแตงโมไปอยู่ท้ายเรือลักษณะไปปัสสาวะแล้วตกเรือเลยนะ อืม เราเคยเสนอ ภาพชุดหนึ่ง ค่ะ
แต่ภาพนั้นมันไม่ค่อยชัดจะเป็นลักษณะเรือกระชาก ค่ะ
แต่ก็ไม่เห็นว่ามีคนอยู่หัวเรือหรือว่าท้ายเรืออะไรยังไง
มันมองไม่เห็นจริงเพราะมันมืดอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ที่ชาวเน็ตเขาสังเกตกันบอกว่า
ไม่ต้องไปสังเกตว่ามีอะไรหล่นออกมาจากเรือไหมให้สังเกตวงกระเพื่อมของน้ำ
เพราะถ้ามีคนหรืออะไรสักอย่างลนลงมาจากเรือแล้วลงไปในน้ำเนี่ยครับ
ลักษณะการกระเพื่อมของน้ำเนี่ยมันจะต้องแตกต่างไปจากน้ำปกติที่เป็นกระแสน้ำไหล
ไม่ใช่แบบคลื่นน้ำจากใบพัดหางเรือ อ่าเขาบอกว่าให้สังเกตตรงนั้น
แต่เนี่ยวนนะฮะ อันนี้วนแล้วอันนี้เป็นจังหวะวนแล้วถูกไหมคะ
ที่สำคัญก็คือการวนเนี่ย ดูหน่อยซินี่ไงอะฟีดได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้วนกลับมากลางกลางหน่อย ถอยกลับมาหน่อยตรงที่มันมีแสงสว่างมากกว่านี้นิดนึง
สองนาฬิกาสามสิบสองนาทียี่สิบสี่กุมภาพันธ์ ใช่ค่ะ นี่นี่จะเห็นเป็นเงาเหมือนคนยืนอยู่ใช่ไหม
ถ้าอย่างนี้คือหัวเรือนะ อ่าเพราะว่าเรือมุ่งหน้าไปทางไหน

ถ้าเกิดว่าจะตกแถวนี้แล้ววนเนี่ย
เอาตกลงตกจากท้ายเรือหรือหัวเรือ

ทุกผู้ชมยังไงก็ช่วยกันดูเอาไว้นะครับ
รอฟังเจ้าหน้าที่เขาแถลงอีกทีนึงก็แล้วกัน

เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดที่สำคัญเนี่ย

แถวการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี่แหละ

เจ้าหน้าที่ได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดไปหมดแล้ว

ให้กับเราให้กับญาติ

ตกลงแล้วมันเห็นหรือไม่เห็นมากน้อยขนาดไหน

ไทยรัฐทีวีเราก็เกาะติดคดีนี้ก็พยายามไล่ตรวจสอบ

มันสายสายขยับขยับเรือลำนี้ถอยหลังได้นี่คะเมื่อกี้นี้เขาถอยหลังนี่ อ่าอันนี้เรา
ไม่ได้ทำภาพถอยหลังนะฮะ เมื่อกี้เรือถอยหลังได้จริงจริง
คือถ้าจำกันได้ครั้งแรกสุดเลยเคยมีคนให้ข่าวบอกว่า
เรือมีคนถามไงว่าแล้วทำไมคุณไม่ถอยหลังมารับคุณตังโม
ถ้าเห็นว่าตกเขาบอกเรือลำนี้ถอยหลังไม่ได้
ก็มีข้อมูลจากชาวเน็ตบอกว่าเรือแบบนี้จริงมันถอยหลังได้นะ
เอาจริงคลิปนี้ก็เห็นเหมือนกันนะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเขาถอยหลังได้จริง
นี่ภาพเรานี่ภาพต้นฉบับเลยใช่ไหม เราไม่ได้ทำเร็วทำช้านะฮะ
เอาเราขอดูภาพต้นฉบับนะฮะนี่เราเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงง อ่า
ว่าเอ๊ะทำไมเรือขับเร็วอะไรหน้าช้าคือทีมงานต้องให้ดูต้นฉบับนะฮะ
ดูจากเวลาอันนี้เราพยายามเร่งสปีดเพื่อให้เห็นว่าเขาใช้เวลายังไง
ทีนี้มีเวลาปกติไหมคะที่เราไม่ได้เร่งสปีดให้เห็นว่ามันไปเร็วกว่าปกติยังไง
คือมันคือภาพลักษณะอย่างนี้มันต้องดูของจริง
ต้นฉบับว่าเออช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาวิ่งเร็ววิ่งช้าแบบไหนอะไรยังไง
ค่ะ นี่อ่านี่นี่นี่ถือว่าช้านะ ก็ถือว่าช้าอยู่นะคะ
อ่า เดี๋ยวค่อยไล่แกะรอยกันต่อ อืม ให้ดูตรงนี้ไว้ก่อน ค่ะ
ทุกวันนี้เราก็พยายามประติดประต่อนั่นแหละฮะแต่มันก็หลายหลายช่วงของแม่น้ำเจ้าพระยาเหลือเกิน
ใช่แล้วด้วยความที่ช่วงเวลาเกิดเหตุมันเป็นตอนกลางคืนนะคะมันก็
เราก็เพ่งกันเต็มที่แล้วแหละเหมือนคุณผู้ชมทุกคนนั่นแหละ ทีนี้
แม้เราจะยังไม่เห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่แน่ชัดว่าสรุปแล้วคุณแตงโมเนี่ยไปพลัดตกเรือตรงไหนยังไงกันแน่
ครับแต่สสเต้คุณมงคลกิจเขาเชื่อมั่นว่ามันก็คือตรงท่าเทเวศนั่นแหละ
และจากเมื่อวานี้คุณเต้ยังคงยืนยันคำเดิมนะคะว่ามั่นใจว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
ฆาตกรรมนะ คุณเต้บอก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย
พอมาเห็นกล้องที่บริษัทเอกชนริมแม่น้ำอะ จาก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ครับ

ฆาตกรรมร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ฆาตกรรมร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เพราะคุณเต้บอกก็เมื่อกี้ที่เรานั่งส่องกันเห็นไหมคะ
ที่มีคนหัวเรือสองคนแล้วก็เรือก็แล่นมาเรื่อยใช่ไหม
ทั้งภาพซูมทั้งภาพไกล
ไม่เห็นมีวัตถุหรือร่างของคุณตังโมตกลงจากเรือเลย
คลื่นของน้ำมันไม่มีแรงกระเพื่อมเหมือนมีอะไรตกลงมา
แล้วก็คุณเต้บอกว่าได้ข้อมูลจากเพื่อนนะ

พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ค่อนข้างมีความสนิทสนมกับพ่อของแซน

คุณเต้ตั้งข้อสังเกตบอกว่า
การที่แซนไม่ถูกตั้งข้อกล่าวหาเนี่ย
เป็นเพราะความสัมพันธ์อันดีระหว่างพ่อกับพบตรหรือเปล่า

คุณเต้มงคลกิจบอกว่าได้ข้อมูลมาจากเพื่อน

ผมไม่ได้กล่าวหาพบตรนะ
สมมุติว่าถ้ามันไม่ใช่ถ้าข้อมูลที่ผมได้มามันผิดเนี่ย

แล้วก็อยากให้โอนคดีนี้เนี่ย

สมมุติถ้าให้กองปราบทำคดีเนี่ย
มันก็ยังอยู่ภายใต้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาอยากให้คัดเลือกพนักงานสอบสวน
ที่ไม่มีความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ในคดี

มีการทำหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ผมพูดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าคดีนี้มันประหลาด

และยิ่งตอนนี้ผมมั่นใจว่าเป็นฆาตกรรมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย

กรณีที่คุณไทยเอกพันธ์ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องร่องรอยผิดปกติของศพ
แต่ผลการชนะสูตรไม่พบพิรุธเนี่ย
เขาบอกว่าอันนี้มันเริ่มตะหิดแล้ว

เขาเชื่อว่าคุณเอกพันธ์หรือพี่ไทยเนี่ยมีต้นทุนทางสังคมสูง
ไม่มีเหตุผลที่ต้องออกมาโกหกเรื่องของร่องรอยผิดปกติในศพ
เลยอยากจะส่งหนังสือนี้ถึงนายก

เพราะนายกคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่
เพราะถ้าเกิดมีข้อคอรหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
มันก็จะเสื่อมเสียไปถึงตัวนายกด้วย
อยากให้สังคมหายเคลือบแคลงสงสัยจริง
ก็เลยร้องขอมาว่าอายัดเพื่อชนะสูตรใหม่ได้ไหม
อายัดหมายถึงว่าพออายัดเสร็จปุ๊บนายกมีสิทธิ์
นายกมีอำนาจเพราะนายกเป็นคนคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นายกก็ต้องดูว่าสภาพสังคมเป็นยังไงถูกป่ะ
ถ้าเกิดข้อคอรหานายกก็เสียหายด้วย
ทุนทางสังคมของนายกก็เสียหายด้วย
ถ้าท่านนายกอยากมีทุนทางสังคมที่ดีขึ้น

นายกก็ต้องทำให้ประชาชนหายความเคลือบแคลงสงสัยในคดีนี้
ถูกป่ะในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศ
เพราะฉะนั้นนายกก็ต้องสั่งการว่า
ถ้ายังไงก็ ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษรับคดีไป
แต่ถ้าเป็นกองปราบเนี่ยก็อาจจะดูกระไรอยู่
เพราะว่าก็ยังอยู่ภายใต้กำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพราะฉะนั้นคุณมงคลกิจตั้งข้อสังเกตว่า
ถ้าคุณแตงโมจะตกเรือจริงเนี่ยอย่าว่าแต่หลังเรือเลย
ทุกวันนี้เนี่ยหัวเรือหรือว่าคนบนเรือตกไปตอนไหนเนี่ย
ภาพจากกล้องวงจรปิดยังไม่เห็นสักตัวเลยประมาณอย่างนั้น
มันไม่เห็นจริงเขาบอกมันไม่เห็นจริงเนี่ย
ก็คือเห็นว่ามีคนยืนตรงหัวเรือสองคนอันนี้จริง
เกิดอะไรขึ้นกับคุณตังโมคุณมงคลกิจเลยบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นขออายัดศพแล้วผ่าชนะสูตรใหม่ดีไหม
เอาแบบละเอียดด้วยหน่วยงานใหม่ไปเลย
ส่วนประเด็นความคืบหน้าการตรวจสอบภาพวงจรปิด
บริเวณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ
ทางผู้ว่ากรฟภบอกคุณเต้ว่าให้ตำรวจไปหมดแล้ว
แล้วก็ถามย้อนคุณเต้กลับมาว่าเอาแล้วคุณมีหน้าที่อะไร
อยู่คุณเป็นใครอยู่คุณจะมาขอวงจรปิดจากเรา
คุณมาในฐานะหน้าที่อะไรแบบไหนยังไง
เป็นผู้เสียหายหรือเปล่าหรือเป็นญาติคนตายหรืออะไรยังไง
ไม่ได้ว่าจะไม่ให้นะแต่ถ้าคุณอยากได้อะ

เออเรียกมาเลยเราก็ยินดีให้เพียงแต่ว่าอยู่
คุณมาแล้วอยู่จะมาขออย่างนี้มันไม่ใช่ว่าให้ได้ไงคะ

คุณมงคฤษบอกว่าโอ้โหกว่าจะให้ไปทำหนังสือ
อยากจะให้ขอมาโดยในนามกรรมธิการเนี่ย
ตอนนั้นไอ้กล้องวงจรปิดที่มันรันไปทุกวันทุกเวลาทุกนาที
ป่านี้ผ่านมาเนี่ยสองสัปดาห์กว่าแล้ว

มันจะไปทับภาพเก่าหรือข้อมูลสำคัญหรือเปล่า

เนี่ยเทคโนโลยีมันทำได้ทุกอย่างเลยนะ
ดัดแปลงจะปรับแต่งจะปรับเปลี่ยนอะไรก็ทำได้

เลยอยากให้ข้อมูลเขาในฐานะเจ้าหน้าที่รัฐหน่อยได้ไหม
ส่วนกล้องวงจรปิดจากโกดังเอกชนมหาวิทยาลัยต่าง

เคสนี้ถ้าใครไม่ให้เขาผิดปกติ

ก็คือคุณเต้ใช้ตำแหน่งหน้าที่สอสอเนาะในการ

แล้วขอให้กรฟภเนี่ยเอาคลิปกล้องวงจรปิดให้เขา
ซึ่งคุณเต้ยังคงยืนยันคำเดิมว่า
มันคือการฆาตกรรมแน่นอน
คุณมงคลกิจเนี่ยบอกตั้งแต่วันแรกที่ไปช่วยค้นหาศพคุณแตงโม
บอกว่ามาในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ค่ะ
คือเป็นคนพระรามเจ็ดอยู่แล้วบ้านอยู่แถวนั้น
เขาถึงเรียกว่าพี่เต้พระรามเจ็ดอืม
แล้วเป็นสอสอด้วยค่ะนะฮะแม้จะเป็นสอสอบัญชีรายชื่อ
ไม่ได้ว่าเขตพื้นที่อยู่แถวย่านที่เกิดเหตุก็แล้วแต่เนี่ย
แต่คุณมงคลกิจบอกว่าคนเป็นสอสอเนี่ยมันอยู่นิ่งดูดายไม่ได้
ก็เลยมาช่วยตั้งแต่ค้นหาศพจนเจอร่าง
แล้วทุกวันนี้ก็พยายามจะช่วยคลี่คลายคดี
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโมกันแน่ประมาณอย่างนั้น